ฉันมันคน ไม่มีสิทธิ์ คือขึ้นมาเนี่ยไม่รู้เลยว่า
ลูกผู้ชายหัวใจเพชร ใช่ตอนนั้นเขาดังมากนี่เขามาทำเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยพี่เต๋าเล่น
กับพระเอกใหม่ชื่อแทนตะวันหล่อมาก

ซึ่งล่าสุดค่ายกันตนาเนี่ยก็เอามาปัดฝุ่นทำใหม่ค่ะ
นะคะนางเอกก็คือน้องชิงชิง

ซึ่งนะคะคนที่มารับบทพ่อก็คือพี่เต๋านั่นเองค่ะ

ตั้งแต่การแสดงจนถึงการร้องเพลงค่ะ

ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์แบบนี้เรา ฟังพี่แจ๊คแล้วอยากฟังเขาร้องมากกว่า

ถึงพาไปดูแบบว่าไปดูคอนเสิร์ตจริงของพี่เต๋าอะ
แล้วน้องสมใจลูกสาวคนโตของพี่เต๋าเนี่ย

ฟังเสียงหน่อยค่ะ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับคุณลูก

มันไม่มีใครบอกว่าตัวเองร้องเพลงเพราะหรือไม่เพราะ

ไปดูไหมจะได้รู้ฟิลลิ่งว่าในยุคเก้าสิบนั้นเป็นยังไง
เต๋ามาว่าไงลูกชายเรียกตั้งแต่วันแรกลูกชายเลยครับ
ก็เลยแบบเฮ้ยโอเคเขาเปิดใจเราเปิดใจเราคุยกัน
การทำงานทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่า
แค่เดินเข้ามากองแล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน